กับที่ อะไรเงี้ย สรุปความสัมพันธ์ตอนนี้คือยังไงอะคะ พี่ชอน ค่ะ ก็อย่างที่ให้
ให้ให้สัมภาษณ์ไปคราวที่ก่อนเขาแล้วนะคะ

แล้วก็เราก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
เราเจอกันล่าสุดที่ทำงานก็เหมือนเดิมค่ะ แต่มี

เรื่องมือที่สามเนี่ยพิมก็ไม่สำหรับพิมนะพิมไม่ไม่ อย่างที่บอกคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพิมอยู่แล้ว
เราเองเรารู้ว่าเราทำอะไร เรารู้เราเรารู้ว่าสำหรับเราอะเราเป็นพี่น้องกับเขา
เราทำงานทุกอย่างมันมันอยู่ในกระบวนการการทำงาน แล้วก็เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
ช่วยเหลือกันแล้วก็หวังดีต่อกัน

ช็อปตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เราก็ยังเป็นพี่น้องที่ดี ความสนิทสนม มันในระดับไหนคะ จริงๆความสนิทสนม
ความสนิทสนมก็คือเป็นเป็นพี่น้องคือคือ

แบบปีครึ่งอะเออมันก็ต้องสนิทกันมากอยู่แล้ว
แล้วด้วยด้วยเรื่องละคร

มันพระนางเข้าด้วยกันบ่อยมาก

ก็จริงๆแล้วแต่เออจริงๆเรื่องเนี้ยมันคนเราคิดได้หมดนะคะ
ก็คือพิมเคารพความคิดของทุกคน แล้วก็ คนจะ
มองแบบไหนพิมว่ามันมองได้หมด จะมองเป็นพี่น้องก็ได้ หรือจะมองเป็นมากกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าในส่วนของพิมพิมขอตอบในส่วนของพิมแล้วกันว่า พิมรู้ว่าว่าสำหรับพิมเนี่ยเราเป็นพี่น้องกัน และเราบริสุทธิ์ใจว่าเราเป็นพี่น้องใช่ ค่ะ อย่าง นั้นวันนี้เขามองเราว่าเราเป็นมือที่สามเรารู้สึกยังไงบ้าง ในฝ่ายที่เขาให้สัมภาษณ์มา อืมพิมพิมไม่ได้มองว่าพี่เขามองแบบนั้นนะคะ คือ เอ่อพิมไม่รู้ว่าคนที่ที่ดูข่าวเขา
จะแปลแปลเป็นยังไงได้บ้าง แต่ว่าพิมพิมตอบได้แค่ส่วนของพิมว่าว่าพิมบริสุทธิ์ใจและเราเป็นพี่น้องกันค่ะ ณตอนที่ถ่ายละครพิมเองกังวล
ไหมว่า ตัวอีกฝั่งเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเป็นการแสดงหรืออะไร ค่ะ ใช่ ในตอนตอนทำงานอยู่เห รอ ไม่มีเลยนะคะ ไม่ได้กังวลเลย เพราะว่าทางทางพี่ชอนเขาชัดเจนชัดเจนมากอะก็คือคือ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าว่าเขาคุยกัน

นะที่ที่ที่จะมีข่าวแต่อาจจะเป็นเพราะเป็นครั้งแรกเนาะที่เรามีข่าวแบบนี้อะไรเงี้ย
ตอนแรกก็งงทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็แต่ว่าเรื่องนี้มาทำให้พิมได้รู้ว่าเราได้รับกำลังใจจากใครบ้าง
ได้รับกำลังใจจากครอบครัวกับเพื่อนกับคนที่หวังดีกับเรา
มันทำให้เราต้องถอยออกมาหน่อยนึงไหมคะ มันทำให้เราต้องแบบ ค่ะ ความสนิท ระดับ เว้นระยะห่าง
คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นค่ะ คือเราสนิทกันแบบไหน ทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้น
แล้วก็มันอยู่ในขอบเขตของพี่น้องมาโดยตลอดนะคะสำหรับคิม
แสดงว่าจะไม่มีโอกาสพัฒนาเลยใช่ไหมคะ?
สำหรับพิมนะคะ ตอนนี้พิมไม่ไม่พร้อมไม่พร้อมที่ที่จะคุยกับใคร
หรือว่าไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร
อะไรที่ทำให้เราไม่พร้อมหรือเปิดไม่เปิดใจคะ
ก็ เอ่อในหลาย ๆ คนน่าน่าน่าจะได้ทราบ
พิมเห็นข่าวแล้วแหละล่าสุดนะคะ
คือคือพิมห่างกับกับกับเอ่อกับคนที่พิมคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ซึ่งตัวพี่ชอนเองก็ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้

เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องของคนสองคน
แล้วก็ มันเป็น ปัญหาที่เราพยายามแก้มามาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลย
แต่ว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดีนะ

ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับพิมแล้วก็พี่เขาเป็นคนดี
ว่าเลิกขออนุญาตค่ะคนจะมองว่าเลิกแล้วมารอกัน

ต่างคนต่าง เลิกอืม ต่างเลิกอะไรอย่างงี้
จังหวะพอดีจ้ะ เออ
ต่างคนต่างเลิกต่างคนต่างโสดมารอกัน
ลิกกับแฟนพอดีเขาก็เพิ่งห่างกับยิปพอดีมันเป็น
จังหวะที่พอดีกันเป๊ะ เออ ก็

คิดได้หมดว่าคนจะมองว่าเราเลิกเลิกเลิกเลิกพร้อมกันเพื่อที่จะมาหรือเปล่า
แต่ว่าพิมก็ตอบตามเดิม
เราบริสุทธิ์ใจและเรารู้ว่าเราเราทำอะไรอยู่
เรารู้สึกกับกับพี่เขาเป็นพี่
แล้วอยู่ในขอบเขตของการเป็นพี่น้องมาโดยตลอดค่ะ
แล้วก็เอ่อเรื่องของพิม
มีมี
มีการเคลียร์กันมาเป็นเป็นระยะแล้ว
ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับใครเลย พอเวพอเวลา คนที่ หลังจากตอนที่อีฟให้สัมภาษณ์ เสร็จแล้ว อะ หลังจากอีฟให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วเราได้คุยกับพี่ชอนไหมครับว่าอะไรยังไงเพราะว่าคดี อะ อะ พี่ตี
พลิกไปอีกแบบหนึ่งเลย ค่ะ ก็คำแรกที่พี่เขาบอกคือเขาขอโทษเรา ว่าแบบตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแหละ ขอโทษที่ทำให้เราแบบ เดือดร้อนอะไรเงี้ยทำให้เรามาเป็นข่าว
เขานะเรื่องข่าวพิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาในวงการบันเทิงแล้วเราก็ไม่ได้โทษเขาค่ะ
พอคนมองว่าเราเป็นมือที่สามมันรู้สึกยังไงอะพี่
เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าคนก็มาคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยในไอ จีเราหรืออะไรอย่างเงี้ยโจมตี
ความรู้สึกของพิมอะพิมไม่รู้สึกอะไรเพราะเราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะ คะ อืม
เราไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำอะไรผิด
แต่ว่ามันถามว่ากระทบจิตใจเราไหมจากคอมเมนต์ที่ที่คนพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี
จะบอกว่าไม่เห็นเลยมันก็ไม่ใช่เพราะมันเยอะมากนะคะ
ก็ พิมมองในในแง่ดีดีกว่าว่ามีแฟนคลับที่รักเราแล้วก็โปรเทคเราเชื่อในตัวเราแล้วก็ให้กำลังใจเรา
ใครที่มีมีความคิดเห็นที่แตกต่างอะ อันเนี้ยพิมไม่โกรธเขาเลยนะ

แล้วก็พิมเข้าใจในมุมทุกคน
บางคนอาจจะเคยเจอเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายในชีวิตมา
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงเรารับไม่ได้นะ

พิมพิมเข้าใจทุกคนที่พูดแล้วก็ทุกคำติ

แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยการเรียนอยู่ในวงการอะ

มันมีคนหลายๆคนที่คิดไม่เหมือนกัน
เราก็จะได้รู้ว่าใครคิดยังไงบ้าง

อยากบอกอะไรคนที่เขายังเชื่อใจเราอยู่อะ
ว่าแบบว่าเราจะไม่เป็นอย่างที่คนอื่นบอกอะไรเงี้ย ค่ะอืม
สำหรับตัวพิมพิมจะไม่อธิบายให้ทุกคนบนโลกเข้าใจนะคะ
พิมจะพิมจะขอบคุณคนที่เข้าใจเรา
เพราะว่าต่อให้เราไม่อธิบายอะไร เขาก็จะเชื่อเรา

แล้วก็คนที่ไม่รักเราต่อให้เราจะอธิบายเป็นหมื่นเป็นพันประโยค

คิมเป็นพี่น้องเราบริสุทธิ์ใจ
แต่ไม่ได้หมายความว่าปิดโอกาสซะที
เป็นพี่ที่ดีนะคะ แล้วก็มองว่าความสัมพันธ์พี่น้อง

มันไม่มีจบมันไม่มีทะเลาะกัน เพราะฉะนั้น
มันจะดีแล้วยืดยาวแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆ เราจะร่วมงานกันได้เรื่อยๆ แล้วพิมมองว่าแบบเนี้ยมันดีแล้ว แล้วแล้วเรามีความสุขที่เป็นแบบนี้แล้วอะค่ะ ถ้าณวัน

พี่เขาก็เอ่อไม่ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยทำ

ภาพที่ออกมาทุกอย่างเนี่ยทีมงานหรือคนเบื้องหลังเขาคิดไว้หมดแล้วว่าภาพมันจะออกมาแบบนี้
แล้วเขาอย่างล่าสุดไปถ่ายนิตยสารเขาก็ต้องภาพให้ออกมาตามคอนเซปต์ว่าเป็นคู่รักกัน
เราต้องการให้ความเป็นธรรมชาติมากที่สุด เพราะฉะนั้นภาพมันก็จะออกมาแบบนั้นค่ะ ก็จะออกมาเป็นตามคอนเซปต์ของนิตยสารอยู่แล้ว อะแล้วถ้าหลังจากนี้อะการลงภาพคู่กันมันจะทำให้ต้องคิดมากขึ้นไหมหรือว่าต้องเลือกภาพมากขึ้นไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เข้าใจได้ว่ามันเป็นซีน
แต่หลังจากนี้ไป ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกหรือเปล่านะคะ แต่ว่า
ถ้ามีร่วมงานกันก็ลงรูปเป็นตามปก
ติค่ะเราเราเราพิมพ์รูป

มันเป็น มันมันเป็นสไตล์ของเขาแหละ
ที่เขาชอบเขียนถึงคนคนอื่นในทางที่ดีนะคะ

แล้วก็สิ่งที่พี่เขาเขียนมามันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลย

ก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ที่ที่พี่เขาอวยพรเรา

อยากให้คนอื่นได้อ่านแล้วก็มองไปในทางที่ดีดีกว่าเนาะ
แล้วก็พิมไม่ได้มองว่าเราพิเศษไปกว่าใครนะ
เพราะว่า พิมเห็นมาตลอดพิมติดตาม ไอ จี เขามาตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มการทำงานกัน
เขาก็จะอวยพรคนอื่นแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แสดงว่าพิมก็กลัวว่าคนจะมองว่าเขาอวยพรเฉพาะคนพิเศษอย่างเดียว
ถึงว่าพี่ชอนนะพิมพ์ยาวๆอย่างเงี้ย ค่ะ
ไม่ได้กลัวนะคะก็คือเป็นเรื่องปกติของพี่เขาเลย
สำหรับพิมนะพิมเวลาพี่เขาลงพิมก็แบบเออไม่แปลกใจ
เพราะว่าเขาเป็นคนลงแคปชั่นยาวอยู่แล้วชอบ

แล้วก็ชอบเขียนถึงคนอื่นในทางที่ดี
อยากให้คนอื่นๆได้เห็นมุมที่เขาเห็นซึ่ง

ก็ยังไม่พร้อมที่ยังไม่พร้อมที่จะ

ตอนนี้พ่อมดเจ้าเสน่ห์นะคะก็

ค่ะโอเลโอเลฝาก เอ็ม วี ด้วยค่ะ โอเค
เคค่ะขอบคุณค่ะ